เพราะว่าคุณชุวิตแฉเพิ่มนะฮะน่าจะใหญ่กว่ามาเก้าแปดแปดแปด
กับนายพลตัวยอดจอจานมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
เว็บพนันที่พูดถึงนี้นะครับนี่ฮะล่าสุดในเพจเฟซบุ๊ค
ของคุณชุวิตได้มีการโพสต์จริงเขาโพสต์เปิดหน้าเปิดตาเลยนะ
ระบุข้อมูลเว็บพนันที่อยู่ภายใต้การดูแลของกลุ่มคนที่ใช้ชื่อว่าเป็นต่อกรุ๊ป
คุณชุวิตเรียกว่าสัวครับ

คอมพิวเตอร์เงินตราแลกเปลี่ยนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สากรออมทรัพย
ไปจนถึงนู่นนะฮะอาบอบนวดในวงจรธุรกิจแบบนี้
พร้อมถามไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยว่าเหตุใดล่ะ
ถึงปล่อยให้ชายคนนี้ที่มียศมีตำแหน่งเนี่ยนะถึงทำแบบนี้
และถามเพิ่มเติมด้วยว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายการฟอกเงินและการพนันหรือไม่
ล่าสุดคุณชูวิทย์เปิดเผยเพิ่มเติมคุณชูวิทย์เขาเรียกบุคคลคนนี้ว่า
สารวัตรสัวนะครับที่ตัวย่อซอโซ่ที่ว่านี้ยืนยันว่ามีข้อมูลทุกอย่าง
ว่าธุรกิจของคนคนนี้เป็นระดับไซส์แอลนะครับไซส์แอลที่ว่ามีเงินหมุนเวียนหลักหมื่นล้านบาท
แต่อันนี้คือไซส์แอลครับที่ต้องเปิดโปรงเพราะอะไรเพราะเครือข่ายเนี้ย
จุดเริ่มต้นเนี่ยปัญหาอาชญากรรมเลยเชื่อมโยงกลุ่มทุนเทาต่างประเทศกัน
เมืองสีเทา นะฮะซ้ำยังมีนายพลตัวย่อจอจานที่พูดถึงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
และพยายามติดต่อมาให้เพื่อยุติการเปิดโปงเรื่องนี้ฟังเสียงคุณชูวิทย์นะครับ
จริงเนี่ย บุคคลคนนี้เนี่ย ก็โทรหาผมตลอดเช้านี้แต่ผมไม่รับสาย
ถามว่า ได้รับเงินไปเยอะไหมผมยืนยันว่าเยอะมาก
คือเอาด้วยยังเก็บเศษอยู่ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะลุงไปเช็ค connection สิครับ
เขาเป็นประธานบริษัทของนายสัวเป็นเงินสีเทาเข้าไปสู่พรรคการเมือง
และพรรคการเมืองก็มาเป็นรัฐบาล เป็นรัฐบาลเสร็จก็ไปคุมตำรวจ
คุมระบบยุติธรรม คุณว่ายังมีพรรคอีกกี่พรรคที่รับเงินสีเทา
ประโยคที่คุณชุวิตพูดมาถึงนี้โยงไปไกลถึงภาคการเมืองถึงรัฐบาลเลยนะครับ
คุณผู้ชมฟังและพิจารณาข้อมูลต่างให้ดีครับ
สำหรับนายพลจอจานมีความสนิทสนมกันกับสารวัตรซอโซ่
เพราะเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะฮะอันนี้คุณชุวิตบอก
จบจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครปฐมเหมือนกัน
โดยในพลจอจานเคยสังกัดตำรวจไซเบอร์แต่ย้ายออกไปแล้ว
ปัจจุบันมีชื่อเป็นผู้บริหารในบริษัทเครือเป็นต่อกรุ๊ป
ขณะที่สารวัตรซอโซ่เนี่ยปัจจุบันสังกัดสตชประจำกองโยธาธิการ

ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะก็ต้องมีคำสั่งให้
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทวัศวรรษนะฮะมุครสกุล
สารวัตรโยธาธิการสองออกจากราชการไว้ก่อน
กรณีทอดทิ้งหน้าที่ราชการเกินสิบห้าวัน
แล้วก็มีพฤติการจงใจไม่ปฏิบัติต่อราชการ
หรือเกี่ยวข้องกับพฤติการอันไม่น่าไว้วางใจ
พร้อมทั้งนี้ยืนยันนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลจะตั้งกรรมการสอบทางวินัย
เพื่อพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
เรื่องนี้ก็ติดตามกันยาวนะฮะ